คุณผู้ชมไปดูงานหนักของตำรวจที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ที่บอกว่างานหนักไม่ได้เปรียบ เปรยว่างานเยอะนะ ค่ะ

เพราะว่าไปรวบตัวผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
แต่ผู้ต้องหาคนนี้นอกจากจะขัดขืนแล้ว
เป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่โตค่อนข้างเจ้าเหนือค่ะ

คนถึงจะช่วยกันล็อกพาขึ้นโรงพักได้

ก็ยื้อยุดฉุดกระชากันแบบนี้นะคะ
หนักจริงแล้วก็เนี่ยทิ้งตัวด้วยทิ้งตัว
คือขืนเลยไม่ไปไม่เดิน
ถ้าอยากไปคือเหมือนกับว่าก็อุ้มไปสิเอาแบบนั้นเลย
เป็นนาทีของพันธ์ตำรวจเอกประภาษณปิยมงคลค่ะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์
พร้อมกับชุดปฏิบัติการปราบรามยาเสพติด
จับตัวนายหานศึกพงแสนชาวตำบลในเมือง

ซึ่งผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยพยายามปฏิเสธ
ทั้งที่หลักฐานมัดแน่นมากมีหลักฐานคาตัวเลย
แล้วก็ไม่ยอมให้ตำรวจควบคุมตัวด้วย
ยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่พักใหญ่เลยค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นผู้ต้องหาเนี่ยร่างกายค่อนข้าง

ตำรวจคนเดียวเอาไม่อยู่ใช้กันสามคนค่ะ
ถึงจะสามารถล็อกแขนแล้วก็เนี่ยพามาขึ้นรถ

ก่อนหน้านี้ตำรวจเขาได้รับแจ้งมาจากสายนะคะว่า
นายหานศึกมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็เยาวชนทั่วไปในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์

ปรากฏว่าจังหวะที่ล่อซื้อกำลังจะเข้าไปเนี่ย

ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีเข้าไปในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุรินทร์
แล้วตะโกนด้วยนะคะบอกว่าช่วยด้วยถูกทำร้าย ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะวิ่งไปจนมุมอยู่ภายในอาคารแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็ตามเข้าไปจับตัวได้
ทั้งตัวเนี่ยมีเงินล่อซื้อมีโทรศัพท์มือถือ

รวมถึงมีของกลางอยู่คาตัวเลยเป็นยาบ้ายี่สิบเมตร
แต่ปฏิเสธแล้วก็จะไม่ให้พาตัวไปโรงพัก
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นทุลักทุเลกันแต่ในที่สุด
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองสุรินทร์
ดำเนินคดีต่อไปได้แล้วนะคะ